ที่ตึกตึกนี้ข้างล่างเนี่ยเขาเป็นร้านแบบตัดสติ๊กเกอร์ ร้านป้ายไวนิล ครับ

ตีสองอะค่ะไฟมันลุกพลึบไหม้ขึ้นมาแบบนี้
เจ้าของร้านนะต้องปีนไปบนดาดฟ้าค่ะหนีตายเอาชีวิตรอด ครับ

เพื่อนบ้านมาช่วยจากตรงดาดฟ้าแล้วคุณดูสภาพสิ

ก็ต้องขึ้นไปข้างบนโชคดีนะคุณ

และสามารถที่จะปีนข้ามไปอีกอาคารได้
แล้วก็ไปลงอีกคูหาหนึ่งได้นะคะ

กู้ภัยเขาได้รับแจ้งว่าไฟไหม้ที่ตึกนี้
อยู่ที่ถนนสายเชียงใหม่สันกำแพงสายเก่า

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็มีการประสานรถดับเพลิงค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วโอ้โหไฟลุกไหม้
ลักษณะตึกเนี่ยมันเป็นตึกสามชั้น

แล้วด้านล่างคุณผู้ชมเห็นไหม นั่นน่ะป้ายของร้านเป็นร้านรับทำไวนิลครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำเพื่อดับไฟก่อน
แล้วก็ตรวจสอบปรากฏว่ามีคนอยู่ข้างในคนนึง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ก็มีพลเมืองดีที่อยู่ตึกใกล้นี่แหละนะคะ
พาขึ้นไปบนดาดฟ้าของตัวอาคาร
หนีมายังอีกตึกหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกคูหาหนึ่งได้
ทีนี้จากการสอบถามอาคารหลังนี้
เป็นของนางนิลุบลนีเมลค่ะอายุสี่สิบสองปี
ก็เปิดเป็นร้านไวนิลเปิดเป็นร้านตัดสติ๊กเกอร์นั่นแหละ
ทีนี้ตอนหัวค่ำก็ปิดร้านตามปกติเลยนะ
ขึ้นไปพักอยู่บนอาคารอยู่คนเดียวนั่นแหละ

ปรากฏว่าตรงห้องนอนได้กลิ่นเป็นกลิ่นเหม็นไหม้
พอกลิ่นเหม็นมาแล้วควันตามมาค่ะ
พยายามหนีขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้ว
สังเกตว่าหูยข้างล่างเนี่ยตรงที่มันเป็นร้านเนี่ย

ใช่ค่ะเพื่อนบ้านก็ข้ามมาจากอีกคูหาหนึ่ง
มาช่วยทำให้เจ้าของเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

ดูว่าโครงสร้างอาคารมีเสียหายตรงไหนยังไงบ้าง
แล้วอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่าง

นี่รวมมูลค่าไม่น่าจะต่ำกว่าล้านนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องบันทึกข้อมูลเอาไว้

เดี๋ยวต้องให้ทางพอถอเข้ามาพิสูจน์หลักฐานเบื้องต้น
แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดต่างอีกครั้งหนึ่ง